แต่ว่าคนที่ติดตามเรื่องของการเลือกตั้งมายาวนาน
บอกว่าก่อนจะถึงวันเลือกตั้งคราวนี้

ทุกทีก่อนจะมีการเลือกตั้ง
สักอาทิตย์สองอาทิตย์บรรยากาศจะคึกคัก
เพราะว่าเป็นการเลือกตั้ง
เก่าเอาคนใหม่ไปแทนคนเก่า

ฉะนั้นความคาดหวังของคน
ก็คิดว่าคนใหม่จะเข้าไปทำได้ดีกว่าคนเก่า

แต่คราวนี้โดยสภาพข้อเท็จจริง

เพื่อจะชิงคั่วกันครับ
ระหว่างฝ่ายที่เรียกตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย
กับอีกฝ่ายหนึ่งที่ไปกล่าวหาเขาว่า
เขาเป็นฝ่ายสืบทอดอำนาจ
ฉะนั้นสถานการณ์ที่เป็นอยู่
ที่เราคาดหวังว่าการเลือกตั้งคราวนี้จะจบ
ใครชนะเดินหน้าประเทศไปได้
ใครแพ้ก็นั่งคอยตรวจสอบรัฐบาล

เห็นท่าจะไม่เป็นอย่างนั้น
มันจะมีรายทางที่มีความขลุขระหลายเรื่อง
ก่อนที่จะถึงวันเปิดสภา
ก่อนที่จะถึงวันจัดตั้งรัฐบาล
ฉะนั้นท่านผู้ชมที่ติดกาวข่านการเมืองมาช่วงนี้

การเลือกตั้งคราวนี้มันไม่น่าจะลาบรื่น
มีหนำซ้ำยังเป็นการอ่อนไหว

คราวที่แล้วขัดแย้งระหว่างสีเสื้อ
แต่ว่าคราวนี้จะขัดแย้งระหว่างฝ่ายที่เรียกตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย
กับฝ่ายที่ไปเรียกเขาว่า ฝ่ายพระเด็จการ

อันนี้แหละครับที่มันจะเป็นชนวนเชื้อ ว่าพอหลังการเลือกตั้งแล้ว

นี่คือเรื่องประเด็นที่เขาจับตามองกันมาก
บรรยากาศช่วงช่วงนี้และช่วงเวลาที่ผ่านมา

เพราะว่ามีแนวโน้มอย่างที่บอกเมื่อกี้

อ่อนไหว
และความไม่แน่นอนจากหลายปัจจัย
ที่จะทำให้เกิดสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ตามมา
นี่นักวิชาการ
ทางการเมืองคอการเมืองเขาวิเคราะห์กันนะ
อะไรบ้างที่เป็นห่วงกันอย่างนั้น
หนึ่ง การแตกคั่วเลือกข้าง ของพรรคการเมือง
ซึ่งตอนนี้ชัดเจนมากว่าประกาศแตกคั่วเลือกข้างกันชัดเจน
เป็นการเลือกตั้งที่ พักการเมืองอีกซีกหนึ่ง
เขามีความรู้สึกว่าเขาเดินเข้าไปสู่สนามการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม
ไม่ยุติธรรม แต่อีกฝ่ายหนึ่งเอาเปรียบ
อีกฝ่ายหนึ่งได้รับความเป็นธรรมมากกว่า
สถานการณ์เป็นอย่างนี้ มันจะนำไปสู่ ปัญหาที่จะตามมาเยอะแยะ

คำถามก็คือว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
เราจะร่วมกันสร้างบรรยากาศ
ให้คนมีความรู้สึกว่าเอาล่ะหลังเลือกตั้ง
บ้านเมืองมันจะดีนะ เศรษฐกิจจะดีนะ
รัฐบาลที่ชนะฝ่ายชนะเดินหน้าไปได้

การเดินหน้าประเทศ การแก้ปัญหาให้ประชาชนก็เดินหน้าไป

มันทำยังไงที่ใช้เกิดสภาพอย่างนี้

แต่ผมว่าปัจจัยสำคัญอยู่ที่กรกตครับ
กรกตจะเป็นด่านหน้าในการที่จะทำให้
พักการเมืองทั้งสองซีกเห็นว่า
กรกตมีความสุจริตยุติธรรม
กล้าใช้อำนาจอย่างยุติธรรม
กล้าใช้อำนาจที่สั่งการไม่ได้
ฉะนั้นเรื่องนี้จะเป็นเรื่องสำคัญที่สุด

ทำให้ประชาชนหวั่นไหวว่า
การเลือกตั้งคราวนี้มันจะนำไปสู่ความสับสนวุ่นวาย
นั่นคือท่าทีของพักการเมืองครับ
ท่าทีของพักการเมืองก่อนหน้านี้
ก็พอเดากันต่างนานาว่า

เพื่อไทยกับพักพลังประชารัฐ
แล้วสุดท้ายขึ้นมาพลังประชารัฐ
ยังไงก็ต้องจับมือกับพักประชาธิปัตย์
เพื่อให้ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสอสอ
อันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงสวนะครับ
สวจะมาโหวตยังไงก็ว่ากันไปเถอะ
แต่ถ้าเสียงไม่เกินครึ่งหนึ่งอยู่ไม่ได้หรอก
ฉะนั้นเวลาพูดถึงรัฐบาลเสียงข้างมาก
พูดกันถึงเรื่องจำนวนสอสอไม่เกี่ยวกับสว
แต่ว่าสถานการณ์ที่คุณอภิษฎเวชาชีวะ
ประกาศชัดว่าจะไม่ร่วมมือที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
มันก็เกิดสภาพสามเศร้า

เพื่อไทยถ้าชนะที่หนึ่งมา

อาจจะรวมกับพักชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนา
พักของคุณอนุทินพักของคุณอนาธร
แต่มันจะเกินสองร้อยห้าสิบไหมล่ะครับ
ถ้าเพื่อไทยฟอร์มรัฐบาลไม่ได้
ถ้าประชาธิปัตย์มาอันดับสอง

พลเอกประยุทธ์ไม่ต้องเป็นนายก

ฉะนั้นสมการที่ติดล็อกเนี่ย
เอาให้พักพลังประชารัฐ
เป็นแกนนำฟอร์มรัฐบาล

พักคุณกัญจนา
แล้วก็อาจจะมีพักเล็กพักน้อยมาเติม

ไม่เกินครึ่งสัก สักเศร้าเดียว
แล้วแล้วจะตั้งรัฐบาลกันยังไง
ถึงเวลานั้นจะมีความขลุกขลักอีกเยอะ

นำไปสู่การพัฒนาประเทศ
หรือนำไปสู่ความขลุกขลักทางการเมืองรอบใหม่
นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองครับ